กลับมาติดตามชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์กันต่อนะครับ
สารฝันให้เด็กคนหนึ่งน้องชัดเจน
น้องชัดเจนฝันชัดจริงแล้ว ณ ตอนนี้เออ ใช่ฮะ

บอกว่าอยากเป็นพนักงานขับเครื่องบิน

ใช่ค่ะซึ่งน้องชัดเจนอายุสามขวบเท่านั้นเอง
เมื่อวานนี้ทางสนามบินรวมถึงสายการบินก็สานฝันแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูภาพน้องพร้อม ๆ กันเลยนะคะ
หลังจากที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ
โพสต์ภาพเรื่องราวความน่ารักเลยค่ะ
ของเด็กชายชัดเจนอายุสามขวบ
ชื่นชอบในการทำหน้าที่พนักงานให้สัญญาณอากาศยานภาคพื้น
ทำให้คุณแม่ก็ต้องตัดชุดเหมือนเป๊ะแบบนี้เลย

แล้วก็ชอบทำท่าให้สัญญาณเครื่องบิน
อยู่บริเวณด้านนอกลานจอดสนามบินขอนแก่น
แล้วเรื่องนี้ถูกแชร์ออกไปเป็นจำนวนมากเลยนะคุณ
คุณคิดดูสิเด็กสามขวบเนี่ย
ปกติแล้วเขาก็จะอยากเป็นหมอเป็นตำรวจเป็นครูเป็นทหารใช่ไหม
แต่นี่อยากเป็นพนักงานโบกเครื่องบิน ครับ

ก็สารฝันของน้องชัดเจน ตรึงจิตพิชดล

โดยมีว่าที่ร้อยตีอัธยาลาบมาก
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการท่าอากาศยานขอนแก่น
และนางสาวคัทริยาบริรักษ์

เป็นช่วงที่ตรงกับเครื่องบินขึ้นลงพอดีเลย
เจ้าหน้าที่ก็พาน้องชัดเจนไปโบกเครื่องบินตามที่ฝันเอาไว้ค่ะ
แต่คือไม่ได้เป็นตัวจริงในการโบกนะ

แต่น้องชัดเจนก็ทำตามเจ้าหน้าที่จริง
คุณเห็นเจ้าหน้าที่ใช้ไม้ปิงปองโบกอยู่ใช่ไหม?

ทีที่เครื่องบินแล่นเข้าสู่หลุมจอด
น้องชัดเจนเขาก็ใช้ไม้ปิงปองโบกให้สัญญาณเหมือนกันเลย

แข็งขันก็คล่องแคล่วนะคะ โดยนายธงชัยตรึงจิตพิชดลพ่อของน้องชัดเจนเนี่ยบอกว่า ครับ
น้องชัดเจนสองขวบ เคยพาน้องมาส่งญาติขึ้นเครื่องบินกลับกรุงเทพ ใช่ตอนนั้นเนี่ยน้องไม่ยอมเข้าไปในอาคารผู้โดยสารเลย น้องเขาคงเห็นนะ
คือตามองแบบไม่กระพริบเลยมองการทำงานของเจ้าหน้าที่

ฮะ แต่งตัวเก๋
เด็กตอนนั้นเนี่ยนะก็คงแบบสงสัยแหละ

น้องชัดเจนก็จะดูการทำงานของคนโบกเครื่องบิน
คือน้องเขาดูผ่านทางไหนรู้ไหมคุณทางยูทูป

น้องก็จดจำท่าทางทั้งช่วงของการรับการส่งเครื่องบิน

ใช่ค่ะจนวันหนึ่งน้องก็มาบอกคุณแม่
คุณแม่ครับคุณแม่ครับตัดชุดให้หน่อยครับ

หลังจากนั้นแม่ก็พาไปซื้อไม้ปิงปองพาไปซื้อหูฟัง
คล้ายกับคนโบกเครื่องบินให้มากที่สุดเลย
แล้วทุกๆวันเสาร์ทุกๆวันอาทิตย์เนี่ยช่วงเที่ยง
น้องชัดเจนเขาก็ขอให้ครอบครัวเนี่ยพามาโบกเครื่องบินทุกครั้ง
วันนะหลังเลิกเรียนก็มาโบกเครื่องบิน
มาพูดคุยมาถ่ายรูปกับพี่พนักงาน
บอกว่าเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกคน
เห็นน้องชัดเจนมาทำแบบนี้เนี่ยไม่ใช่แค่แป๊บนะคุณ
แต่เห็นมากว่าหนึ่งปีแล้ว
คือเป็นฝันที่แบบแน่วแน่มั่นคงมากเลยนะ
เห็นว่าน้องสวมชุดคล้ายกับเครื่องแบบพนักงาน
ก็เลยไปถามเลยรู้ว่าตอนนั้นน้องชัดเจนชอบมาก
อยากเป็นพนักงานโบกเครื่องบินอยากทำตามพี่ๆ
ทำเรื่องค่ะไปยังสนามบินขอนแก่น
สารฝันให้กับน้องจนมีวันนี้

เจ้าหน้าที่ก็ปลื้มใจที่ได้สารฝันให้กับน้อง
ซึ่งทั้งนักบินลูกเรือเจ้าหน้าที่ภาคพื้นทุกคนเนี่ย

แต่คนที่ดีใจที่สุดจะเป็นใครล่ะคะ
ใครฮะ ชัดเจนสิฮะ น้องชัดเจน
ได้มาทำตามความฝันแล้วก็เห็นพี่เท่แบบนี้มาทำตามนะ
โอ้นะครับตอนเด็กชอบนะ
เวลาเราชอบมองคนในเครื่องแบบนะอยากเป็นแบบนี้บ้างนะครับ